เมื่อวานนี้ถ้ายังจำกันได้บ้านหลังหนึ่งนะครับอยู่แถว บางบัวทองนนทบุรี นะฮะ
คือบ้านหลังนี้เนี่ยโอ้โหถูกพังข้าวของในบ้านเยอะแยะไปหมด
ภรรยาเนี่ยบอกว่าอดีตสามีเนี่ยมาพัง
เพราะว่าอดีตสามีจะขอมีอีกคนนึงมาอยู่ด้วยกันสามคนในบ้าน

แต่เธอไม่ยอม ก็ไปฟ้องหย่ากันสุดท้ายสามีมาขอคืนดีเธอก็ไม่ยอม
สามีที่เป็นอดีตแล้วก็เลยมาพังบ้านนะครับมาพังข้าวของในบ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปที่เห็นแล้วน่าสงสารมากเพราะว่าเขามีลูกกันสองคน
คนเล็กเนี่ยอายุสี่ขวบ เห็นข้าวของในบ้านที่ถูกพังหมดเลย
รวมทั้งของลูกด้วยนอกจากของอดีตภรรยานะของลูกสองคนด้วย
เด็กนี่ร้องไห้เลยนะฮะ ไปดูนะฮะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวซื้อใหม่ลูก ไม่ต้องไปเรียกเขาว่าพ่อแล้ว จบ เออ บ้านหนูต้องไม่ฉี่ ต้องฉี่หมดแล้วอะ เรียกว่าโจรไปเลย เดี๋ยวซื้อใหม่
ซื้อให้ใหญ่กว่าเดิมเลยมันปล่อยมันพังไป
หนูน้อยวัยสี่ขวบครับท่านผู้ชมครับ ร้องไห้เลยนะ

คุณพิมนะฮะสมมุติว่าชื่อคุณพิมนะนะ
เห็นคลิปพ่อเนี่ยทำลายข้าวของในบ้าน
นี่ คุณยายก็ต้องช่วยปลอบใจนะครับ
คือทางคุณพิมเองเนี่ยก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะ

แต่เธอเนี่ยแต่งงานจดทะเบียนกันนะ มา สิบห้า ปีมีลูกกัน สอง คน คนโตอายุ สิบสอง คนเล็กอายุ
ขวบที่นั่งร้องไห้อยู่นี่นะฮะสุดท้ายเนี่ยเธอไม่ยอมก็เลยไปจดทะเบียนหย่ากันเมื่อสิบสี่
สิงหาคม อดีตสามีก็มาง้อขอคืนดีเธอก็ไม่ยอมอีกก็เลยมาพังบ้าน
ตามคลิปที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เมื่อวานนี้คุณพิมเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่ายังไงเนี่ยฝากไปถึงอดีตสามีบอกว่าอย่าทำอย่างนี้เลย
มันไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ
เนี่ยฮะส่วนบ้านหลังนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเธอไม่อยู่แล้วนะ
เธอบอกว่าสุดท้ายเนี่ยอดีตสามียังไม่หยุดนะฮะ
โทรศัพท์ไปอ้างเหตุผลที่พังบ้านหลังจากเป็นข่าวโด่งดัง
โทรไปบอกกับเพื่อนของคุณพิมนะเพื่อนอยู่นครสวรรค์

คือคุณพิมเนี่ยให้ฟังเสียงอดีตสามีที่โทรไปบอกเพื่อนเธอบอกว่าก็เธอเนี่ยไปบังคับไปกดดันให้สามีเนี่ยต้องออกจากบ้าน

คุณพิมเนี่ยบอกว่าหลังจากได้ยินคลิปเสียงนี้เสียใจมาก
นั่นเท่ากับว่าอดีตสามียังไม่ยอมรับผิด
แถมยังโยนความผิดให้กับตัวเธอให้กับแม่เธอกับน้องของเธอด้วย
ที่ผ่านมาเธอบอกเธอก็พยายามให้อภัยมาโดยตลอด
เป็นคนโง่ทั้งที่รู้ว่าอดีตสามีเนี่ยมีผู้หญิงใหม่
ทั้งคู่แอบคบหากันอยู่บางทีก็หลอกกับเธอว่าเลิกกันแล้ว
สุดท้ายจะมาขออยู่แบบสามคนสองทางในบ้านหลังเดียว
เธอบอกเธอรับไม่ได้ก็เลยขอหย่าก็เลยเป็นชนวนเหตุ
ฝ่ายชายเนี่ยไม่พอใจนะหย่ากันแล้วก็ยังกลับมาพังบ้าน
พังข้าวของของลูกเนี่ยพังหมดนะฮะเธอบอกเธอยังมีคลิป
อดีตสามียอมรับว่าให้เงินฝ่ายหญิงอีกฝ่ายหนึ่งใช้จ่ายในบ้าน
ในแบบที่แบบ เธอมองว่าตัวผู้ชายเองเนี่ยไม่ได้จริงใจกับใครเลย
นะฮะ ขนาดเนี้ยมันมีอยู่แล้ว แต่ช่วงที่พี่ขายนกคู่อะบอกเลยว่าเขาอยู่คนละที่กัน ไม่ได้ยุ่งกัน แต่พี่ก็เอาเงินไปให้เขาใช้ ก็มีพี่พี่เพิ่งใส่หัว ไอ้ถ้าถามว่ามีอะไม่ได้เยอะ ไม่ได้มากมาย เยอะเนี่ยคือหมายถึงซื้อกินนะ เข้าใจคำว่าซื้อกินไหม เออ เข้าใจ อ่านี่ฮะคือประมาณว่าให้แบบซื้อกินสุดท้ายเธอบอกเธอมีคลิป
นี้ความจริงก่อนจะหย่ากันเนี่ยเคยมาเคลียร์กันแล้วนะสามคน
เนี่ยคุณพิมนะอดีตสามีสมมุติว่าชื่อคุณต้นอีกฝั่งหนึ่งสมมุติว่าชื่อคุณเหมียว
แล้วกันแฟนใหม่ของอดีตสามีก่อนจะหย่ากันพยายามหาทางแก้ปัญหา
ถึงขนาดที่คุณพิมบอกว่า
เหมียวเนี่ยเป็นหญิงคนใหม่กิ๊กสาวคนใหม่
ของอดีตสามีเนี่ยวันนั้นเนี่ยบอกว่าเอาอย่างนี้
พี่เลิกยุ่งกับหนูก็ได้นะพี่ต้น
แต่ฝ่ายชายก็ยังไม่ยอมฮะ
บอกไม่ได้หรอกเลือกใครไม่ได้เลยนะ

อยากเลือกน้องเขาหรือไม่เลือกอันนี้ก็เรื่องของพวกพี่ เขาจะเอาพี่หรือไม่เอาพี่อันนี้ก็เรื่องของพวกพี่ ปล่อยเมีย ไม่ต่อไปเนี้ย คือ
คืนนี้ฉันก็ไม่อยู่ไม่อยู่ที่นี่แหละ น่ะเห็นไหมประชดไปอีกอะ

นี้จบไปอำเภออย่าให้

แต่เขารักพี่ไหมล่ะ เออ

คุยกันไม่กี่เดือนพี่จะมาคิดอะไรกับหนู หนูก็ต้องมีอนาคตไหม

แต่ว่าฝ่ายชายเขาบอกพี่ก็มีเหตุผลของพี่

แล้วก็หยุดระรานเธอกับลูกสักทีนึง
ตอนนี้สภาพจิตใจแย่กันหมดแล้วสงสารลูกสองคนที่สุดเลย
ที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เราไม่ค่อยอยากจะพูดนะ
เราไม่เคยอยากจะมาออกมาให้มันมีปัญหานะ
แต่ทุกวันนี้คุณลาวีเราเราทำงานไม่ได้
เราขายของไม่ได้ มีแต่คุณนะว่าเราพวกเราอะ
ทำลายคนของคุณบางครั้งคุณต้องมองตัวเองบ้างนะคะ
คุณต้น คุณเห็นแก่ตัวกับพวกเราไปไหมนี่ลูกของคุณนะคะ
ถึงคุณไม่ได้รักเราแล้วแต่คุณควรมองลูกของคุณ
วันที่คุณมีปัญหามีใครเข้ามาช่วยคุณบ้าง
ถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ข้างข้างคุณ แต่คุณกลับสันเสริญผู้หญิงคนนึง
ที่มองยิ่งกว่าพระเจ้าที่คุณบอกใครทุกคนไปทั่ว
มากกว่าชีวิตของพวกเรา อย่าลืมนะคุณบอกเอง
ว่าฉันว่าลูกเราสามคนไม่สามารถล้างชีวิตคุณได้
อย่าให้มันเกิดอะไรมากไปกว่านี้เลยต่างคนต่างอยู่เราขอแค่นี้นะ
เดี๋ยวเราได้คุยกับคุณต้นอดีตสามีของคุณพิมนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยพอมีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แม่สีตางเน็ตไอดอลชื่อดังนะฮะ
นี่ฮะแม่สีตางบัวทองซึ่งล่าสุดก็เพิ่งไปทำกันแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบมาใช่ไหม
สวยขึ้น เห็นไหมนี่ฮะแม่สีตางบอกโอ้โห
บอกว่าช่วยเป็นสื่อกลางหน่อยนะอยากจะพาคุณพิมเนี่ย
แม่สีตางบอกติดต่อให้แล้วติดต่อคุณพิษพันธ์
กรรมการผู้จัดการโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะเดี๋ยวจะช่วยเสริมความมั่นใจให้
ทำให้แบบชุดใหญ่เลยนะเอาให้สวยเลยนะครับ
เราก็ถามแม่สีตางว่าสาเหตุคืออะไรเออทำไมถึงแบบเออจะมาทงมาทำอะไรแบบนี้
แม่สีตางบอกว่าคือสาเหตุที่จะพาไปเสริมความงามเนี่ย
ไม่ได้หมายถึงว่าจะให้เอาไปสู้เอาไปแข่งอะไรกับใครนะ
แต่อยากให้เริ่มต้นชีวิตใหม่อยากให้มั่นใจขึ้น
เพราะตัวแม่สีตางเองก็เคยมีปมแบบนี้เหมือนกัน
ปมเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะ
เห็นข่าวเรื่องนี้แล้วทนไม่ไหวจริงอยากช่วยเหลือจริง
ใจร้ายจังเลยเรื่องพวกนี้
ฉันก็พยายามถ้ามีส่วนร่วมหรือจะช่วยเหลืออะไรได้
แม่ช่วยทันทีเหมือนกัน
แต่สำหรับเคสนี้ก็เพื่อเพื่อตัวเขาเอง
อย่างน้อยๆเราเสียสมดุลในตัว ให้กับความรักครั้งนี้มาแล้วไง
ของลูกสองคนเนี่ยผมเผิมอะไรมันก็เสียไปหมดแล้วไง
ความสาวมันเรียกคืนไม่ได้
ความสวยเนี่ยก็จะไม่ใช่เป็นประเด็นแรกนะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะคะ

ว่าความสวยก็นำพามาซึ่งความมั่นใจ
ทำให้คนมีกำลังใจนะคะ
แล้วก็เป็นใบเบิกทางในหลายอย่าง
พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ บอกเลยบอกขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแม่กับทั้งสองคนมากนะคะ ที่เมตตาหนูกับลูก จะเริ่มต้นใหม่ไหม พร้อมที่จะเริ่ม เรียบร้อยแล้ว นะฮะตรงนั้น ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมครับเราได้คุย
กับคุณต้นอดีตสามีของคุณพิม คุณต้นเนี่ยยอมรับกับเรานะ
ผมทำลายข้าวของในบ้านจริงโดยบอกว่าเนื่องจากถูกอีกฝั่ง

พูดจาดูถูกเหยียดหยามแต่ผมก็ยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ตอนนี้ยังไม่ขอขอโทษนะแล้วเดี๋ยวรอให้เรื่องเงียบสักพักหนึ่งก่อน
เดี๋ยวผมจะกลับไปเคลียร์ปัญหาของผมเองนี่คุณต้นเขาบอกกับเรานะฮะ
ตายแล้วผมไม่มีสิทธิ์พูดเลยเหรอว่าเหตุผลทำไมผมต้องทำผมถามนะผมเป็นคนกลางนะ
ถามว่าคุณรู้แค่ไหนว่าผมรักผู้หญิงคนนี้แค่ไหนผมต้องการผู้หญิงคนนี้แค่ไหน
ไม่มีใครรู้ ซึ่งถามว่าเมียผมน่ะเป็นคนขอร้องให้เขามาคุยกับผมแรกๆด้วยซ้ำ
วันที่เขาจับได้ ผมไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน ผู้หญิงคนนี้นะ
เขาโกหกผมว่าจะอยู่ใต้แล้วคือทุกอย่างเขาจะทิ้งผมไปแล้วก็คือไปจากผมแล้ว
เมียผมเป็นคนโทรไปหาเขานะให้กลับมาคุยกับผมให้ผมทำงาน ค่ะ
การที่เราหวังดีกับใครคนหนึ่งอะ ผมถามว่าจำเป็นจะต้องจบกันเรื่องบนเตียงไหม อ่า